คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน
ก็นึกถึงพืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์
ตอนนี้พูดถึงฟ้าทลายโจรกันไปแล้ว

เป็นยาเป็นอาหารหรือว่าใช้บำรุงความงามก็ได้
แต่คุณผู้ชมค่ะใช้อย่างไรให้ถูกวิธีถ้าใช้ไม่ดีอาจจะเป็นโทษก็ได้นะคะ
ถ้าอยากรู้ว่ามีโทษอะไรบ้างติดตามกับชิสามาแชร์
ใครก็รู้จักมะกรูดนะคะมะกรูดเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ในตระกูลส้ม
ผิวมะกรูดเปลือกนอกเนี่ยนะคะขลุขระหน่อยแต่กลิ่นหอมมาก จริง
มันมีต่อมน้ำมันหอมระเหยอยู่ใต้เปลือก
เพราะฉะนั้นคนก็จะนิยมนำมาทำอาหารในหลายส่วน
อย่างผิวมะกรูดนี่แหละพูดถึงผิวมะกรูดโดยเฉพาะคุณค่าทางโภชนาการมากมายนะคะ
เช่นเช่นนะยกตัวอย่างนะ
มีเหล็กมีไขมันโปรตีนวิตามินซีคาโบไฮเดรต

ฟอสฟอรัสแล้วก็วิตามินบี
มันเยอะไปหมดอะ เยอะมากจริง มันมีเหล็กด้วยมันจะไม่แข็งเหรอคะ
ไม่ใช่เหล็กเป็นแท่นเป็นท่อนขนาดนั้น
เป็นธาตุเหล็กธาตุเหล็กเออเห็นไหมคุณประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีประโยชน์หลายด้านอย่างเช่นเรื่องของด้านกลิ่นบ้าง
อโรมาช่วยลดความเครียดช่วยให้เราผ่อนคลาย
ป้องกันไมเกรนลดการวิงเวียนศีรษะ
แก้อาการนอนไม่หลับได้ด้วยนะมันมีสารฟลาโวนอย
ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทำให้หลั่งเซโรโทนินและโดพามีน
ทำให้หลับดีขึ้นแล้วกลิ่นเนี่ยยังกำจัดแมลงบางชนิด
อย่างเช่นพวกลูกน้ำหรือว่ามอดค่ะมันไม่ชอบกลิ่นไง
ถ้าข้าวเรามีมอดใช่ไหมคะหรือว่าพวกแมลงต่าง
เราเอามะกรูดเนี่ยฉีกเป็นชิ้นมันก็ไล่แมลงออกไปได้
ฉันเอาใบมะกรูดกับลูกมะกรูดยัดไปในถังข้าวสารนะ
เออมันเป็นเรื่องของกลิ่นประโยชน์ของมัน
เหมาะสำหรับผู้ที่อาเจียนเป็นเลือดลดคอเลสเตอรอลลดความดันโลหิต
บำรุงหัวใจลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้
รวมถึงลดความเสี่ยงมะเร็งค่ะ
หรือแก้อาการปวดท้องในเด็ก
ฟอกโลหิตขับฤดูขับลมลดอาการจุกเสียด

เรื่องความงามหน่อยอันนี้สาวหลายคนน่าจะพอคุ้นเคย
อย่างแรกคือลดกลิ่นเท้าได้
เพราะมันจะมีสารที่ช่วยกำจัดเชื้อราบนผิวหนัง
พอไม่มีเชื้อรามันก็ลดกลิ่นลงไปได้นั่นเอง
หรือแก้ปัญหาเรื่องของหนังศีรษะและเส้นผม

ทำให้ขัดผิวให้สว่างกระจ่างใสได้อีกด้วย

คล้ายมะนาวใช่ไหมคล้ายกับมะนาว

กับส่วนผสมอื่นประกอบกันนะคะ
ส่วนเรื่องของด้านอาหารบ้าง
อันนี้ไม่น่าจะต้องพูดเยอะเพราะว่าหลายคนรู้ดี

ใช่ค่ะคุณชนะน่าทานเนอะ

คุณชนะเคยซื้อมะกรูดแช่อิ่มมาฝาก
อร่อยมากไม่เคยกินครั้งแรก
นั่นแหละคุณค่ะก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็ได้ประโยชน์จากมะกรูดด้วยนะคะ
แต่เล่าสรรพคุณอย่างดีมามากมาย
อยากจะให้ระมัดระวังอยู่สามอย่างด้วยกัน ก็คือ
อย่างแรกคือระวังผิวไหม้แดดค่ะ
ถ้าหากว่าคุณนำน้ำมะกรูดเนี่ยนะคะ
มาทาผิวโดยตรงแล้วก็ออกไปเจอแสงแดดเลย
มันจะทำให้เกิดการระคายเคือง
จนกระทั่งเกิดผิวไหม้ได้
ก็เป็นชื่อทางสารเคมีในพืชผักนี่แหละ
แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณเอาน้ำมันมะกรูดมาโดยตรงกับผิวแล้ว

อย่างที่สองเตือนผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วกัน

เพราะว่ามันจะทำให้ระดับน้ำในเลือดเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือด

ปัญหาที่สามนะคะก็คือ
ไม่ควรจะทานมากเกินไป
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ โพแทสเซียม
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะคะ
หรือเกิดอาการที่ปวดเมื่อยได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ต้องดูตัวเองด้วย

แต่ว่าใช้ให้ถูกตำรับยาที่เขาเรียกนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใกล้ตัว
ที่เรารู้จักคุ้นเคยอยู่แล้ว
เพียงแค่ว่ามาตอกย้ำให้ได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่ต้องระวังสำหรับมะกรูดคืออะไรรู้ไหม
ครับ หนามเอ้ยจริงมัน

อะมันชอบหนามตำอะ ค่อยๆตัด
ค่อยเด็ดจี้ เออ

ไม่ใช่มันเป็นธรรมชาติมัน